จากเหนือลงไปใต้กันหน่อยนะครับวันนี้กกตก็มีการเป็นกกตจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
เชิญชวนให้ชาวบ้านกว่า เจ็ดร้อย คนได้ร่วมปั่นจักรยานนะครับในกิจกรรม
ออกเสียงประชามติให้มากที่สุดนะครับบรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
นี่เป็นบรรยากาศความคึกคักล่าสุดที่ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
หลังจากชาวบ้านกว่าเจ็ดร้อยคนนั้นรวมตัวกันปั่นจักรยานในกิจกรรม
เพื่อหวังที่จะรณรงค์ให้คนในพื้นที่นั้นออกมาออกเสียงประชามติให้ถึงร้อยละแปดสิบครับ
ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชกว่า เจ็ดร้อย คนร่วมกันปั่นจักรยานในโครงการ
เพื่อพัฒนาประชาธิปไตยให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์
ออกเสียงประชามติในวันที่เจ็ดสิงหาคม
ซึ่งจัดโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกตและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
โดยเริ่มโดยก่อนเริ่มกิจกรรมนะครับประชาชนได้มีการรวมตัวกัน
เพื่อถ่ายภาพจากมุมสูงซึ่งเป็นรูปผ่านรัฐธรรมนูลครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตย
โดยมีรัฐธรรมนูลเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ

ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวว่า
นอกจากจะเป็นการปลุกจิตสำนึกและความสำคัญของการออกเสียงประชามติแล้ว
ก็อยากจะเห็นทุกคนช่วยกันประชาสัมพันธ์ชักชวนคนในครอบครัว
ให้ออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างคึกคักด้วยครับ
ขณะที่นายวินัยทิพย์สุวรรณประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช
กล่าวว่าในพื้นที่ได้ตั้งเป้าไว้ว่าวันที่เจ็ดสิงหาคม
จะมีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ถึงร้อยละแปดสิบจากเดิมในปี สองพันห้า
มีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงน้อยเป็นลำดับที่ เจ็ดสิบสาม ของประเทศครับ
ผมเชื่อว่าทุกครัวเรือนขณะนี้รับทราบแล้วนะครับและขณะนี้ประเมินว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างต่ำนะครับ
ส่วนแปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ต้องอยู่ในวันนี้ที่เราเป็นกิจกรรมสองกิจกรรมร่วมกัน
เพื่อให้ชาว บ้านหรือชาวจังหวัดนครราชร่วมรู้กันว่าเราจะร่วมกันไปลงประชามติในวันที่เจ็ดสิงหา
และวิ่งทางตรงบนถนนราชดำเนินครับก่อนที่จะมาจบลงที่ศาลากลางจังหวัดรวมระยะทางกว่า ห้า กิโลเมตรครับ
ขณะที่ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับกกตเองก็จะมีการจัดเวทีแสดงความคิดเห็นร่างรัฐธรรมนูญครับ
โดยได้เชิญอดีตสสพักประชาธิปัตย์สองคนประกอบด้วยนายชินวรบุญเกียรติและนายวิทยาแก้วพลาไดมาร่วมบนเวทีด้วยครับ
ซึ่งคาดว่าในช่วงบ่ายวันนี้นั้นก็จะมีการแสดงความคิดเห็นร่างรัฐมนุนกันอย่างเข้มข้นด้วยครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช